คุณผู้ชมครับติดตามเหตุใหญ่ส่งท้ายปีกันก่อนเลย

คือไม่คิดไม่ฝันว่ามันจะมีเหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้นนะฮะ

ไม่ได้เกิดในบ้านเราก็จริงแต่อยู่ใกล้เรามาก
ฝั่งปลอยเป็ดของกัมพูชาเป็นกาซิโนแห่งหนึ่ง
เป็นกาซิโนเป็นที่พักเป็นโรงแรมด้วย
ค่ะ และจุดที่เกิดเหตุมีคนไทยเป็นพนักงานไปทำงานอยู่ที่นั่น และเข้าไปท่องเที่ยวที่นั่นเป็นจำนวนมากค่ะ ตอนนี้มีรายงานข่าวว่าคนไทยเสียชีวิตไปแล้ว ยี่สิบเอ็ด ศพนะฮะ นี่ชื่อแกรนด์ไดมอนด์นะครับ คือกาสิโนที่เป็นบ่อนเป็นที่พักของนักท่องเที่ยวเขาเป็นบ่อนอย่างถูกกฎหมายนะฮะ ใช่ค่ะ
ในฝั่งปลอยเป็ดเนี่ยมีหลายที่ มีสิบที่ได้ ค่ะ
แต่เนี่ยเป็นที่หนึ่งที่เป็นที่สถานที่ใหญ่นะฮะ
เกิดเพลิงไหม้เมื่อกลางดึกคืนที่ผ่านมา
มีคนที่ถ่ายภาพเหตุการณ์เอาไว้ได้เยอะเลยนะฮะ
เดี๋ยวไปดูนะครับค่อยไล่กันไปนี่ นี่
มุมนี้นะครับจะเห็นว่าช่วงที่เพลิงไหม้แบบโอ้โหแบบกำลังหนักหนักเลยอะ ค่ะ

คือทุกภาพเหตุการณ์ต้องบอกคุณผู้ชมว่า
นี่คือวินาทีชีวิตของผู้ประสบภัยนะคะ
คือทุกคนก็พยายามที่จะหนีเพื่อเอาตัวรอด
เพื่อให้ตัวเองนั้นรอดชีวิตจากเหตุเพลิงไหม้
หลายภาพอาจจะเห็นแล้วสะเทือนใจค่ะพี่อุ๋ย
คือความโหดร้ายของมันก็คือมันไหม้จากข้างล่าง

บางคนหนีไปอยู่ชั้นดาดฟ้า
นี่บางคนปีนออกนอกหน้าต่างแล้วเดินตามระเบียง

นี่เป็นช่วงที่เจ้าหน้าที่มาถึงแล้วนะฮะ នៅ Grand Diamond អ្នកទាំងអ

บางคนต้องตัดสินใจกระโดดออกมานะฮะ
ค่ะเพราะว่าทนความร้อน
ทนเปลวเพลิงไม่ไหวจริงนะคะ
ดูสิครับเพลิงมันนี่ถึงตัวแล้วฮะ
คือเสี่ยงที่จะกระโดดลงมาค่ะ
โอ้โห คือด้านล่างก็มีเจ้าหน้าที่ที่เขาพยายามเอาเบาะเอาอะไรไปปูไปรอง
แต่ว่าก็ไม่รู้ว่าจะกระโดดลงมาช่วงเวลานั้นจะ

ตรงจุดตรงนี้นะครับนี่เป็นวินาทีที่ผู้ประสบภัยนะครับ
โอ้โหกลุ่มควันนี่แบบแล้วก็ยังมีคนอื่นที่ยืนรวมตัวกันอยู่นะครับ
การกระโดดของผู้ชายคนนี้ทำให้ผู้ประสบภัยอีกคนนึง
ซึ่งอยู่ที่บริเวณขอบชั้นลอย ตกลงมาข้างล่างไปด้วย
ท่ามกลางสายตาของผู้คนที่กำลังรอดูวินาทีชีวิตตรงนี้
แล้วก็พยายามเอาใจช่วยกันนะครับ
นี่อีกคลิปหนึ่งนะฮะเป็นมุมที่ผู้ประสบภัยหญิงคนหนึ่ง
ตัดสินใจกระโดดหนีตายออกมาเหมือนกัน
แต่ตรงจุดนี้จะเห็นว่ามีเจ้าหน้าที่อยู่ข้างล่าง
เป็นโรงแรมและเป็นกาซิโนที่ฝั่งปลอยเป็ดของกัมพูชาเกิดเพลิงไหม้
เมื่อเวลาประมาณยี่สิบสามนาฬิกา
สี่สิบนาทีของคืนที่ผ่านมานะฮะ
นี่จะเห็นเป็นภาพที่ชั้นล่างนะครับ
คือเพลิงนี้โหมลุกไหม้อย่างรวดเร็วนะครับ
เปลวเพลิงเนี่ยลุกไหม้จากด้านในที่เป็นชั้นล่าง
หลังได้รับแจ้งเหตุเจ้าหน้าที่ก็พยายามเข้าไปช่วยกันดับเพลิง
ระงับเหตุนะครับ เพื่อควบคุมเพลิงให้อยู่ในวงจำกัดแต่ไม่เป็นผลนะฮะ เพราะว่าด้านใน
เพลิงอย่างดีทั้งนั้นนะฮะ พรมปูพื้นนี่ก็เป็นเชื้อเพลิงอย่างดีนะครับ
ไฟนี้โหมลุกไหม้กระจายไปตามจุดต่างนะครับ
เขามีอยู่สองสามอาคารที่อยู่ติดติดกัน
สุดท้ายควบคุมเพลิงไม่ได้นะครับ
เพลิงโหมลุกไหม้อย่างรุนแรงมากขึ้นขยายวงกว้าง
จนลุกลามไหม้ทั้งตัวอาคาร

นี่เป็นจุดที่เป็นสะพานเชื่อมอาคารเชื่อม
เพราะเขาจะมีอยู่สามตัวตึกอาคารด้วยกัน
ก็จะเชื่อมไปยังจุดต่างของอาคาร
นี่ฮะ เจ้าหน้าที่ก็ ทีแรกเข้าไปด้านในต้องล่าถอยออกมานะฮะ
ผู้ประสบภัยที่เป็นทั้งพนักงานเป็นนักท่องเที่ยวที่อยู่ด้านในอาคารนะครับ
ทุกคนก็ต้องหนีตายนะพยายามจะออกมากัน
ออกมาทางหน้าต่าง แล้วกระโดดลงมานะฮะที่ระเบียงชั้นสอง
เพื่อจะหาทางไปยังจุดปลอดภัย แล้วก็ต้องกระโดดกันอีกรอบนึง

เดินเนี่ยต้องหนีแบบ ออกมาให้พ้นกลุ่มควันแล้วก็เปลวเพลิงก่อน
บางคนไม่โชคดีขนาดนั้นนะครับ

ถ้าหากว่าไม่ได้อยู่บนชั้นที่สูงมาก
ยังพอมีโอกาสในการกระโดดลงมาและรอด
แต่ถ้าอยู่สูงขนาดนั้นนะคะ
ขอความช่วยเหลือนะฮะว่าอยู่ตรงนั้นนะครับ
บางคนก็ต้องไปนั่งอยู่ที่ขอบหน้าต่างนะฮะเพราะอยู่ด้านในไม่ได้ควันมันเยอะเหลือเกิน
เปลวเพลิงก็มามันร้อน แล้วอาคารก็สูงหลายชั้น
มีจังหวะที่เจ้าหน้าที่นำรถกระเช้าขึ้นไปรับตัวนักท่องเที่ยวที่ติดค้างอยู่ข้างบนนะครับ
แต่ก็เป็นไปด้วยความยากลำบากเพราะควันไฟนี่มันลอยออกมา
เมื่อกี้มุมเมื่อกี้ที่เห็นพรมทางเดินนะ เดี๋ยวถ้าภาพไปถึงจะให้ดูนะฮะ คือ
ช่องระบายอากาศมีแต่ควันดำออกมาทั้งนั้นเลย แล้วมองไปแทบไม่เห็นอะไรเลยอะค่ะ อันนี้แล้วดูนี่เห็นไหม
มีแต่ควัน เราจะวิ่งฝ่าลงไปข้างล่างยังไงคุณเดี๋ยวมาสอน

อีกคลิปนึงเนี่ยจะมีเครนตั้งอยู่

ขึ้นไปบนเครนนะ

เข้าไปยัง ตัวของ อาคารกา ซิโน แล้ว ฟันเขาถึงได้เยอะแบบนี้ไง

มันไม่ถึงฮะไม่ถึงกาซิโน

ไปรอความช่วยเหลือจากเจ้าหน้าที่

เมื่อคืนนี้ต้องร้องขอความช่วยเหลือมายัง

ขอการสนับสนุนทำกำลังเจ้าหน้าที่

เข้าไปช่วยดับเพลิงนะฮะ

นี่อันนี้อันนี้คือภาพ
คนที่ถ่ายจากฝั่งไทยนะฮะ แล้ว

แต่ก็ยังคุมเพลิงไม่ได้ร้อยเปอร์เซ็นต์นะฮะ นี่ช่วงเช้าแล้ว แต่ควันยังขนาดนี้ครับ ค่ะ
เจ้าหน้าที่ได้สวมชุดพร้อมอุปกรณ์

ตอนที่สามารถควบคุมเพลิงได้

อาคารอยู่อาคารหนึ่งสูง

เขาก็ไล่เคาะตามห้องเลยนะทุกชั้นเลยนะนี่ห้องหนึ่งห้าสองสองชั้นสิบห้า แต่คุณผู้ชมดูควันนะคะ เนี่ย

ออกมาแล้วคือควันปะทุออกมาเลยค่ะ แล้วพอเปิดประตูเข้าไปในห้องนี้นะครับ

ฮารูนอปพลสิบห้านะครับ โอเค
มีคนอยู่ไหม มีคนอยู่ไหม
สิบห้าสองสองเจอห้างนะครับที่แจ้งมา
ห้องนี้มีคนอยู่นะครับ แล้วพอเข้าไปด้านในเนี่ย
เสียชีวิตแล้วนะฮะสองศพครับเป็นผู้ชายกับผู้หญิง
แล้วในห้องก็ยังมีควันแบบหนาแน่นเลยนะฮะนี่ฮะ
ห้องหนึ่งห้าสองสองซึ่งห้องนี้พบว่ากระจกหน้าต่างถูกทุบเปิดออกนะครับ
คือคนที่อยู่ในห้องคงพยายามระบายควันแล้วก็ขอความช่วยเหลือ
แต่สุดท้ายเนี่ยฮะเขาเสียชีวิตครับ เป้าหมายสองรายนะครับเป็นหญิงภายในห้องชั้นที่สิบห้าห้องที่ยี่สิบสองนะครับสองราย เหมือนมีการทุบกระจกขอความช่วยเหลือนะครับ ด้านล่างยังมีกลุ่มควันอยู่จำนวนมากนะครับ
อยากให้คุณผู้ชมได้ไปติดตามบรรยากาศสดในพื้นที่ค่ะคือ
ที่เกิดเหตุอยู่ตรงกันข้ามกับตลาดโรงเกลือและด่านผ่านแดนถาวรบ้านคลองลึก

ตอนนี้เจ้าหน้าที่ฝั่งไทยยุติการปฏิบัติหน้าที่ชั่วคราว
ตามคำสั่งของผู้ว่าราชการจังหวัดสะแก้ว
ติดตามสถานการณ์ล่าสุดจากคุณวิมลวันธรรมพักดีผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวี

กว่าสิบแปดชั่วโมงที่เกิดเหตุเพลิงไหม้
ซึ่งตั้งแต่ที่เกิดเหตุมาก็มีญาติของผู้สูญเสียนะคะ
มารอที่บริเวณด่านคลองลึกจังหวัดสะแก้ว
เพื่อที่จะรอรับร่างของบุคคลอันเป็นที่รัก
แต่เชื่อไหมคะว่าคุณผู้ชมมาตั้งแต่เช้าจนถึงตอนนี้เนี่ยยังไม่สามารถที่จะรับร่างได้เลย
ซึ่งก็ทำมากว่าปีแล้วค่ะในขณะเกิดเหตุเพลิงไหม้เนี่ยมีการโทรมาหาญาติ
แล้วก็เล่าให้ญาติฟังบอกว่าเกิดเหตุเพลิงไหม้เกิดขึ้นนะ
และตอนนี้กำลังรอกระเช้ามารับอยู่
ในจังหวะที่กระเช้ามารับค่ะคุณผู้ชม
ก็บริเวณด้านหลังของคุณวรวุฒิเนี่ยมีหญิงตั้งคันมารอที่จะขึ้นกระเช้าอยู่
ก็เสียสละให้หญิงตั้งคันรายนั้นขึ้นกระเช้าไปก่อน
แล้วญาติก็มาทราบภายหลังนะคะว่าคุณวรวุฒิเนี่ยเสียชีวิต
และทราบตั้งแต่ช่วงกลางคืนที่ผ่านมาแล้ว
ขณะเดียวกันช่วงเช้าที่ผ่านมาเจ็ดโมงแปดโมง
ก็เดินทางมายื่นเอกสารเพื่อที่จะขอรับศพบุคคลอันเป็นที่รักกลับมา จัด พิธีศพที่ประเทศไทย
แต่ว่าจนถึงขณะนี้ยังไม่ได้พบกับร่างของนายวรวุฒิเลย
ตอนนี้นะคะญาติของคุณวรวุฒิอยู่กับดิฉันค่ะก็คือคุณสุนิสาเป็นแฟนของคุณวรวุฒิเนาะ
ตอนนั้นเนี่ยที่ได้คุยกับคุณวรวุฒิล่าสุดคือตอนไหนคะ
ตอนเที่ยงคืนห้าสิบห้าค่ะ บอกว่าเขาอยู่ในที่ปลอดภัยรอกระเช้ามารับค่ะ
แล้วทีนี้เขาขึ้นไปชั้นดัดฟ้า กระเช้าไปไม่ถึงต้องไต่ลงมาชั้นเจ็ด ค่ะ
แล้วทีนี้ก็แก๊สมันระเบิด

แล้วเขาได้กระเช้าแล้วนะตอนอยู่ชั้นเจ็ดมีหญิงตั้งคัน
ก็เขาก็เลยให้เขาลงมาก่อนแต่สุดท้ายมันไม่ทันค่ะ

ใช่วันนี้เป็นวันเกิดเราวางแผนว่าตอนเช้าเราจะออกด่านมากลับบ้าน
ก็ไม่คิดว่าจะไปเร็วขนาดนี้
ตอนนี้เหมือนคุยกับดิฉันเมื่อสักครู่บอกว่ามีความกังวลใจ
ใช่กังวลใจตรงที่ว่าเราสามารถยืนยันตัวตนได้ว่านี่เป็นศพของแฟนเรานะ
เรามีข้อมูลทุกอย่างญาติไปยืนยันที่โรงพยาบาลแล้ว
ทำไมยังไม่สามารถเอาศพออกมาได้
ในเมื่อยืนยันเอกลักษณ์อะไรเรียบร้อยหมดแล้วเขาชันสูตรอะไรเรียบร้อยแล้ว
ทำไมตอนนี้ทางการกัมพูชาต้องนำศพไปที่วัดฝั่งกัมพูชาด้วย
ทำไมไม่ให้เอาออกมาเลยเพื่อบำเพ็ญการกุศลอะไรก็แล้วแต่
อยากฝากถึงหน่วยงานที่เกี่ยวข้องยังไงเพราะเมื่อสักครู่เราคุยกับเจ้าหน้าที่เขาก็บอกว่า

อยากฝากถึงหน่วยงานในการดำเนินการ
คือศพมันเยอะคุณน่าจะดำเนินการให้มันเร็วกว่านี้อย่าปล่อยให้มันข้ามวัน
เพราะเราไม่รู้ว่าศพมันตั้งกี่ร้อยศพถ้าคุณรอให้ทั้งหมดมันไม่ทัน
อีกสองสามวันมันช้าเกินไปค่ะ

อยากเห็นใจครอบครัวด้วยตรงที่เราสามารถระบุได้แล้วว่าคนนี้คือศพของครอบครัวเรานะ
ทำไมคุณไม่เซ็นอนุมัติให้เลยทำไมคุณต้องรอ
ขอให้ได้ร่างของบุคคลอมิรักษ์โดยเร็วเนาะค่ะ
นี่ก็เป็นเพียงแค่ส่วนหนึ่งของญาติเท่านั้นนะคะที่มารอรับร่างอยู่ที่บริเวณด่านพรมแดนคลองลึกนะคะ
เราได้พูดคุยกับหลายท่านก็พูดเหมือนกันว่าคืนนี้ทั้งคืนก็จะรอจนกว่าร่างของบุคคลอันเป็นที่รักจะกลับมาค่ะ
เดี๋ยวเราไปดูบรรยากาศที่ทีมข่าวไทยรัฐทีวีเนี่ยเข้าไปที่ฝั่งของกัมพูชาเพื่อจะไปดูที่เกิดเหตุนะคะ
เราจะเห็นได้ว่าทางด้านของเจ้าหน้าที่นะคะก็มีการทำงานกันอย่างต่อเนื่องเลยทีเดียวล่ะค่ะ
โดยจากการลงพื้นที่ของทีมข่าวไทยรัฐทีวีก็พบว่าอาคารกาซิโนแกรนไดมอนด์ทั้งสามอาคารเนี่ยบางอาคารมีการเอนบางอาคาร
รวมไปถึงสื่อมวลชนรวมกว่าร้อยชีวิตค่ะ
ให้กลับเข้ามาฝั่งไทยก่อนเวลา สิบเจ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีทั้งหมด
เพื่อที่จะอำนวยความสะดวกในการทำงานของฝั่งกัมพูชา
แต่ว่าบางส่วนยังคงปฏิบัติหน้าที่อยู่ในพื้นที่ดังกล่าว
เราสังเกตเห็นรถกู้ภัยเนี่ยขับเคลื่อนเข้าไป
ฝั่งของกัมพูชาอย่างต่อเนื่องกว่าสิบคัน
ก็เป็นหนึ่งในความหวังของญาติว่าน่าจะได้ร่างของบุคคล
อันเป็นที่รักกลับมาภายในคืนนี้นะคะ
ทีมข่าวได้คุยกับนางสาวนีแล้วก็นางสาวตา

เพลิงไหม้เมื่อคืนนี้บอกกับทีมข่าวว่า
ขณะที่เกิดเหตุประมาณสักห้าทุ่ม
ขณะที่ทำงานบริเวณหน้าเคาน์เตอร์
ก็เห็นแสงไฟประทุขึ้นมาจากชั้นสอง
แล้วก็ประทุขึ้นอย่างรวดเร็วนะคะคุณผู้ชม

ซึ่งตอนนั้นเนี่ยมีนักเล่นแล้วก็พนักงานจำนวนมาก
คร่าวก็น่าจะประมาณห้าร้อยคน
ต่างก็วิ่งหนีกันอลละหมานนะคะ
ซึ่งเธอทั้งสองก็ยอมรับว่าตกใจแล้วก็เสียใจ
เพราะว่านี่เป็นครั้งแรกที่เกิดเหตุการณ์แบบนี้
และมีผู้เสียชีวิตมากด้วยนะคะ
ไปฟังเสียงของผู้อยู่ในเหตุการณ์ทั้งสองคนค่ะ
นะคะ มีเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเนี่ยมีเพื่อนหรือญาติของเราที่ที่ที่สูญเสียบ้างไหมคะหรือว่าแบบติดอยู่ข้างใน ไม่มีค่ะไม่มีไม่มีแต่เพื่อนทำงาน

จ้ะ แสดงว่าหลายๆคนที่เสียชีวิตจะเป็นพนักงานที่นี่ ใช่พนักงานสี่ร้อยคนอะ มีสัญญาณมันมีสัญญาณบอกอะไรไหมอย่างเช่นแบบเสียงระเบิดหรืออะไรอย่างเงี้ย ไม่
ไม่ไม่มีเสียงอะไรหรอก
ให้เอาน้ำผ้าม่านอะเอาเอาผ้าม่านไปชุบน้ำแล้วก็
อ่าแล้วก็ปิดจมูกไว้แล้วก็
ถ้ายังอยู่ถ้าลูกค้ายังอยู่ก็ให้โบกมือเอาผ้าโบก
แล้วก็โบกกันเต็มเลยแล้วก็
ใช่แล้วก็ร้องว่าไม่ไหวแล้วช่วยด้วยช่วยด้วยไม่ไหว
มีแต่ผู้หญิงที่แขวนขาออกมา
คนที่เสียชีวิตคือโดดลงมานี่คือแบบ
โดดจากดาดฟ้าเลย
ผู้ชายมีผู้ชายสองคนโดดมาก็เสียชีวิตเลย
เราได้ยินเสียงไซเลนของรถกู้ภัย
จากฝั่งของกัมพูชาข้ามมายังฝั่งไทย
ยังไม่ชัดเจนนะคะว่าร่างของคนไทยที่เสียชีวิต

จะมีการนำกลับมาที่ฝั่งไทยภายในคืนนี้หรือไม่
ซึ่งอาจจะต้องมีขั้นตอนเรื่องของเอกสารของทางฝั่งกัมพูชา
จำนวนผู้เสียชีวิต ยี่สิบเอ็ด ร่างรวมถึงบาดเจ็บ ห้าสิบสาม นั้น
ยังไม่ได้มีการคอนเฟิร์มในตอนนี้นะคะ
แต่ว่าถามทางเจ้าหน้าที่บอกว่าที่แน่มีสิบเอ็ดร่าง
มีสิบสองร่างอยู่ที่วัดตราดวัดไทยในฝั่งกัมพูชา
ร่างเนี่ยยืนยันว่าเป็นคนไทยเพราะว่าพกบัตรประชาชน
แต่ว่าอีกสี่ร่างไม่พกบัตรต้องรอยืนยันอัตลักษณ์ค่ะ
และนี่ก็เป็นความเคลื่อนไหวล่าสุดนะคะ
จากด่านพรมแดนคลองลึกจังหวัดสะแก้วค่ะ
ขอบคุณคุณวิมวลวันธรรมพักดีนะคะ
มาติดตามรายละเอียดเพิ่มเติมนะคะคุณผู้ชมค่ะ
คือทางกัมพูชาเนี่ยค่ะได้มีการประสานขอความช่วยเหลือมาที่กู้ภัยฝั่งไทยด้วยนะคะ
ให้ไปร่วมกับทางกู้ภัยทางกัมพูชาและเจ้าหน้าที่

ทีมข่าวของเราได้คุยกับกู้ภัยที่ไปร่วมช่วยเหลือในปฏิบัติการครั้งนี้
กู้ภัยบอกเลยว่าไม่ง่ายเลยค่ะคุณผู้ชมค่ะ
อุปสรรคในการเข้าไปช่วยเหลือเนี่ยหลายอย่างมาก
เล่าให้ฟังว่าพอได้รับการประสาน เนี่ยนะคะ ก็ ระดม กำลังไปเลย ก็สังเกตดู นะครับ
ไปให้ความช่วยเหลือได้รับการอนุญาตจากทางการกัมพูชาให้เข้าพื้นที่
การค้นหายากมากค่ะลำบากมากเพราะอาคารได้รับความเสียหายอย่างหนัก
หน้าที่หลักของทางป่อเต็กตึงอะนะคะคือค้นหาผู้บาดเจ็บผู้รอดชีวิตและผู้เสียชีวิต
ต้องค้นหาตามห้องต่างของตึกค่ะ เดินเท้าขึ้นไป
ควันไฟเยอะมากแบ่งกำลังการค้นหาออกเป็นสามชุด
ชุดกู้ภัยค้นภายในอาคารชุดกู้ชีพที่ค้นหาช่วยเหลือคนเจ็บ
และชุดนิติเวชที่เก็บกู้ร่างของผู้เสียชีวิตก็มีการประสานงานทำงานร่วมกันกับทางกู้ภัยของกัมพูชาค่ะ จากการสังเกตเนี่ยคนที่เสียชีวิตส่วนใหญ่นะเกิดจากอะไรคะ ก็ที่สังเกตดูน่าจะเป็น อ่าขาดอากาศหายใจ
กว่าเพราะขนาดทีมกู้ภัยขึ้นไปยังต้องใช้เครื่องช่วยหายใจนะครับเพราะมีเครื่องหายใจก็ใช้เวลานานกว่าจะ ต้องหมอกต้องอะไรเหมือนกันเพราะควันเยอะมากมันพวกนี้จะเกิดจากพวกวัสดุพวกพรมหรือเฟอร์นิเจอร์ต่างๆพวกนี้จะมากกว่าควันจะเยอะ
ใช่ครับก็ตรงนี้ก็ทางเราก็ทำตามขั้นตอนของของกู้ภัยเขมร
นะครับเพราะเราไม่สามารถดำเนินการ ภารกิจที่นอกเหนือคำสั่งเขาได้
คุณผู้ชมคะทางด้านอาสาร่วมกระตันยูก็ไปช่วยเหมือนกัน
นายนพัฒน์กลมเกลี้ยงค่ะทางร่วมกระตันยูเนี่ยนำกำลังหกนายไปช่วยคนเจ็บ
และเก็บกู้ร่างของผู้เสียชีวิตนะคะ
ได้เข้าไปภายในห้องหมายเลข๑๒
คุณนพัฒน์บอกว่าตอนที่จะนำเจ้าหน้าที่หกนายขึ้นไปที่อาคารสิบเจ็ดชั้นนะคะ
เพื่อนำร่างของผู้หญิงไทยสองคนลงมาด้านล่าง
ตอนนั้นที่ขึ้นไปเนี่ยควันเยอะมาก
ก็เลยไม่สามารถนำร่างของผู้หญิงไทยสองคนที่เสียชีวิตลงมาได้

แล้วก็ต้องดำเนินการให้รวดเร็วที่สุดเท่าที่จะทำได้
ก็คืออยากจะดำเนินการให้แล้วเสร็จภายในสามทุ่มคืนนี้ค่ะ
ช่วงที่ขึ้นไปพบทีแรกควันค่อนข้างหนา
แล้วก็ความร้อนยังมีความร้อนสะสม
ตอนนี้คือชุดไม่ต้องใส่ชุดเป็นชุดไฟสูตรก็เข้าไปปฏิบัติงานได้
อุปสรรคตอนนี้ก็คือน่าจะเป็นในส่วนของ
ความสูงของตัวอาคารที่จะขึ้นไปค้นหา

เพราะว่าคือถ้าพักผ่อนไม่พอร่างกายไม่แข็งแรง
แบบไอ้นี่จริงคือเดินเท้าบันไดหนีไฟสิบห้าสิบเจ็ดชั้นนี่คือมันมันใช้แรงเยอะมากครับ
แล้วคือวันนี้น้องก็ปฏิบัติงานกันแบบตั้งแต่เช้าอะครับ
คือทางกู้ภัยของไทยที่ไปช่วยเกี่ยวกับเรื่องการค้นหาผู้ที่อยู่ในอาคารนะฮะ

อาคารหนึ่งนี่สิบเจ็ดชั้นอีกสองอาคารแปดชั้นเจ็ดชั้นเนี่ยมันมีอีกหลายห้อง
กาซิโนแห่งนี้ที่เป็นชาวกัมพูชาเขาบอกเฉพาะพนักงานก็สี่ร้อยคนแล้วนะ
แล้วก็พนักงานส่วนใหญ่ที่ไปทำงานที่นี่ค่ะตามข้อมูลของเจ้าหน้าที่นะคะบอกว่าเป็นคนไทย
เพราะข้ามข้ามในไปนิดเดียวก็ก็ถึงแล้วนะฮะ นี่แค่พนักงานนะ ไม่นับผู้มาเข้าพักในโรงแรม คนไทยเป็นส่วนใหญ่ใช่ค่ะ ค่ะ
ผู้มาท่องเที่ยวผู้มาเล่นในบ่อนกาซิโนอะไรพวกนี้นะฮะ
คือก่อนหน้านี้มีเจ้าหน้าที่ให้สัมภาษณ์เมื่อช่วงกลางวันนะคะ
พี่อุ๋ยบอกว่า เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะของที่อาคารแห่งนี้ที่มันจุดเกิดเหตุ

ตัวเลขอย่างเป็นทางการเรื่องของจำนวนผู้เสียชีวิตหรือผู้บาดเจ็บทั้งหมด
ยังคงต้องรอฟังนะฮะ เพราะทางการกัมพูชายังไม่ได้สรุปออกมา ใช่ค่ะ
แต่มีรายงานว่าแบบนี้ครับทุกผู้ชมครับจากการตรวจสอบของเจ้าหน้าที่เนี่ย
พนักงานส่วนใหญ่เป็นคนไทยที่ข้ามฝั่งไปทำงานอยู่ที่นั่นนะครับ
ทำให้ณขณะนี้มีผู้ที่เสียชีวิตแล้ว ยี่สิบเอ็ด ราย บาดเจ็บ ห้าสิบสาม ราย
ยังศูนย์หายยังหาไม่เจออีกแปดราย เดี๋ยวต้องรอการสำรวจอาคารอย่างละเอียดด้วยนะครับ
ว่ายังมีผู้ที่ติดค้างอยู่ข้างในเพิ่มเติมหรือไม่อย่างไร
ส่วน ยี่สิบเอ็ด รายมีรายงานข่าวมาตอนแรกว่าเป็นคนไทยทั้งหมด
เดี๋ยวรอการยืนยันอีกครั้งนะครับเพราะว่าคุณวิมลวันที่รายงานมาล่าสุดบอกว่า
ที่ตรวจเจอบัตรประชาชนจากร่างของผู้ที่เสียชีวิตที่เจอเนี่ย
มีสิบเอ็ดณขณะนี้ที่พบว่ามีบัตรประชาชนคนไทยที่เหลือต้องรอการตรวจสอบต่างๆนะครับ
ส่วนนี้คือโรงพยาบาลที่ช่วยเหลือคนเจ็บ แล้วก็แยกย้ายไปอยู่ตามโรงพยาบาลต่างๆนะครับ
โดยมีผู้เสียชีวิตเพิ่มเติมระหว่างนำตัวส่งโรงพยาบาลอีกหนึ่งราย
ผู้สูญหายที่ยังหาไม่เจอแปดคนเป็นพนักงานกาซิโนเป็นคนไทยนะฮะ
ตามรายงานณขณะนี้และยังมีนักเที่ยวที่เข้าไปเล่นพนันที่กาซิโน
ยังไม่ทราบจำนวนอีกว่ามีทั้งหมดกี่คนกันแน่
ทางเจ้าหน้าที่ตอนนี้ได้ตั้งศูนย์ประสานงานรับข้อมูลผู้ประสบภัย
ซึ่งมีหน่วยงานของไทยที่ชายแดนเพื่อช่วยอำนวยความสะดวกให้กับคนไทย
ที่ต้องการกลับประเทศ ซึ่งส่วนใหญ่เอกสารเดินทางเนี่ยถูกไฟไหม้ไปหมดแล้ว
เพราะฉะนั้นถ้าเขาจะกลับประเทศเนี่ยก็ต้องไปอำนวยความสะดวกให้
และทำกระบวนการส่งต่อเอกสารให้ศูนย์ประสานงาน
นำไปให้คนไทยเพื่อข้ามแดนกลับไทยนะครับ
นายแพทย์โอภาษย์การกวินพงศ์ประหลัดกระทรวงสาธารณสุขเปิดเผยว่า
กำชับบุคลากรทางการแพทย์
ให้ดูแลรักษาพยาบาลผู้บาดเจ็บอย่างเต็มที่
และกำชับโรงพยาบาลทุกแห่งในพื้นที่จังหวัดสะแก้ว
ให้เตรียมพร้อมในการรับผู้ป่วยและผู้บาดเจ็บ
ทั้งคนไทยและคนกัมพูชาครับ
ค่ะคุณผู้ชมคะทีมข่าวของเรา
ได้มีโอกาสพูดคุยกับคนที่อยู่ในอาคารที่เกิดเหตุ
และเห็นเหตุการณ์ทุกอย่างเพราะดีที่รอดมาได้จากเหตุการณ์นี้
เล่าให้ฟังแบบนี้ค่ะตอนที่เกิดเหตุ
อยู่ในห้องพักบนชั้นสิบสี่นะคะ
เมื่อคืนนี้เสียงดนตรีจากคอนเสิร์ตข้างกาซิโนเสียงดังมาก
หรือว่าที่ห้องเล่นกาซิโนชั้นล่าง
นี่ยังดีนะคะที่เขาลงมาชั้นล่าง

ไฟช็อต ที่หลอดไฟสปอตไลท์หลังบาร์น้ำในห้องคาสิโน
รอปภนำถังดับเพลิงมาฉีด
แต่ไฟมันพวยพุ่งขึ้นไปติดฝ้าแบบรวดเร็วมากค่ะ
แล้วลามไปทั่วห้องเลย หนีรอดมาได้
แต่ตอนนั้นไม่รู้จริงว่ามีใครเป็นอะไรบ้าง
ก็พยายามจะเอาชีวิตรอดก่อน
รู้แค่ว่าในนั้นมีคนไทยอยู่เป็นร้อยคนค่ะ
แต่ผมไม่ได้เป็นคนเล่นผมไปนั่งดูเพื่อนเฉย

ตอนแรกก็ spark เข้าเข้าดวงสปอตไลท์ไฟดาวไลท์อะ
แล้วทางเจ้าที่เขาเอาเครื่องดับเพลิงถังดับเพลิงไปฉีด
พอฉีดปุ๊บไฟมันขึ้นเพดานวาบ

ผมมองดูท่าแล้วไม่น่าจะเอาอยู่แล้ว
เพราะว่าดับเพลิงครึ่งชั่วโมงเนี่ยมันยังไม่มาเลย

ขึ้นไปอยู่ข้างบนผมเห็นคนทุบกระจกแล้วกระโดดตกลงมา
เหมือนในหนังเลยพี่กระโดดลงมาประมาณชั้นสี่ชั้นห้าแหละพี่
กระโดดลงมา แล้วเขา รอดไหมกระโดดลงมาเลยพี่
ไม่รู้ว่านี่จะเป็นสาเหตุของการเกิดเพลิงไหม้หรือเปล่านะฮะ
ถ้านักเที่ยวคนนี้ที่เล่าให้ฟังนะค่ะโอ้โหนี่แล้วก็ลามขึ้นไปนู่นเลยนะฮะ
ทุกผู้ชมครับไปดูไทม์ไลน์การเกิดเหตุเพลิงไหม้ในครั้งนี้หน่อยนะครับ
เหตุการณ์เริ่มขึ้นตั้งแต่ช่วงเที่ยงคืนสี่สิบนาทีของคืนที่ผ่านมา
ตอนนั้นเกิดเพลิงไหม้ไปแล้วนะครับแล้วทางการกัมพูชาประสานขอรถดับเพลิง
มายังฝั่งไทย ให้ไปช่วยเหลือ ตีหนึ่งห้าสิบนาทีเพลิงลุกไหม้จากด้านในตึก
แล้วก็เริ่มลุกลามออกมาบริเวณด้านนอกของตึกแล้วก็ไหม้รุนแรงขึ้นเรื่อย
ซึ่งในขณะนั้นยังมีคนติดอยู่ด้านในอาคารอยู่หลายคน
มีคนกระโดดลงมาจากตึกชั้นห้า ที่อยู่ด้านหลังของตึกด้วยนะครับ
ตีสามนะครับทางการกัมพูชาประสานฝั่งไทยขอสนับสนุนรถกระเช้า
เนื่องจากยังมีคนติดอยู่บนดาดฟ้าประมาณห้าสิบคน
โดยไทยได้ส่งรถกู้ชีพ สิบคันวิ่งเข้าไปรับคนไทยที่ประสบเหตุ
ข้ามมารักษายังโรงพยาบาลที่อรัญญประเทศจังหวัดสะแก้ว
ตีห้านะครับเพลิงยังลุกลามลุกไหม้สะพานเชื่อมระหว่างกาซิโน
มายังปลอยเปรตรีสอร์ทที่เป็นอาคารติดกันซึ่งมีร้านกาแฟมีถนนมีทางรถไฟ
เจ้าหน้าที่ต้องกันพื้นที่ห้ามเข้าใกล้ตรงนั้นนะครับ
มีการประกาศให้คนไทยและพนักงานที่ทำงานที่กาซิโนฮอลิเดย์พาเลส
ที่อยู่ด้านหลังกาซิโนแกรนไดมอนด์ให้อบพยพออกมาด้านนอกโดยด่วน
เพราะเกรงว่าจะลามไปอีกอาคารหนึ่ง ขณะเดียวกันนะครับเจ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีนะครับเข้าสู่รุ่งเช้านะฮะ
ท่านผู้ชมครับ เจ้าหน้าที่สามารถควบคุมเพลิงได้แต่ก็ได้แค่เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์นะฮะ
ยังไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับ และยังมีคนติดค้างอยู่ด้านในอาคาร
ก็ต้องเร่งช่วยเหลือพร้อมกับการระมัดระวัง
เนื่องจากตัวอาคารบางจุดเริ่มมีการซุดตัว
จากไฟแล้วก็น้ำที่มีการควบคุมเพลิง
นาฬิกาสามสิบนาทีในวันนี้นะครับ

ยังมีควันพวยพุ่งออกมายังคุกกลุ่นอยู่

ก็ต้องพยายามหาทางเข้าไปตรวจสอบด้านในอาคาร

ก่อนจะมีรายงานจำนวนผู้เสียชีวิตครั้งแรก
เมื่อ สิบเอ็ดนาฬิกาสามสิบนาที
ว่าพบผู้เสียชีวิตสิบสามรายบาดเจ็บห้าสิบสามราย
และศูนย์หายอีกแปดซึ่งส่วนใหญ่เป็นคนไทย
นาฬิกาเจ้าหน้าที่หน่วยกู้ภัยและกู้ชีพของไทย
หลายมูลนิธิรวมกว่าร้อยนาย
ระดมกำลังเข้าช่วยเหลือค้นหาผู้สูญหาย
ในซากของอาคารที่เกิดเหตุเพลิงไหม้
แล้วก็มีรายงานเพิ่มเติมว่าพบผู้เสียชีวิตเพิ่มอีก
จนผู้เสียชีวิตเพิ่มขึ้นเป็นยี่สิบเอ็ดราย
นาฬิกาถึงสิบแปดนาฬิกาเจ้าหน้าที่
เริ่มลำเลียงร่างผู้เสียชีวิตออกจากตัวอาคาร
จนกระทั่งถึงเวลาทุ่มหนึ่งวันนี้นะฮะ
ที่คุณวิมลวันเพิ่งรายงานมาล่าสุดเนี่ย

โดยเฉพาะในส่วนอาคารที่มีสิบเจ็ดชั้น
บนชั้นสิบเจ็ดของอาคารเนี่ยก็ยังมีเพลิงปะทุอยู่นะครับ
ยังควบคุมเพลิงไม่ได้ร้อยเปอร์เซ็นต์นะขณะนี้
แล้วต้องทำงานอย่างระมัดระวังในการค้นหาผู้สูญหายเพิ่มเติมด้วยนะครับ

ซิโนแห่งนี้มีพนักงานที่เป็นคนไทยเยอะนะครับ
นักเที่ยวที่เขาไปที่กาซิโนไปนอนพักที่โรงแรมที่นั่น
คนไทยนี่ก็เยอะ มีทั้งคนเจ็บคนเสียชีวิตคนที่ยังศูนย์หาย ค่ะ
วันนี้มีคุณแม่คนหนึ่งนะฮะชื่อนางรจนาบุตรงาม
ไปตามเรื่องอาการบาดเจ็บของลูกสาวที่โรงพยาบาลอรัญญประเทศ
เป็นหนึ่งในโรงพยาบาลที่คนเจ็บที่ฝั่งไทยนะฮะได้รับตัวมานะครับ
แล้วคนเจ็บคนนี้เป็นคนไทยนะฮะคุณแม่บอกว่าลูกสาวถูกส่งตัวมารักษาที่นี่เป็นคนแรก
อาการหลักคือสำลักควันไฟ แต่ตอนนี้อยู่ในการดูแลของทางแพทย์แล้ว
แต่เพื่อนของลูกสาวน่าเป็นห่วงกว่าเพราะจนถึงขณะนี้ยังติดต่อไม่ได้
ขนาดวันนี้คุณรจนาบอกว่าเป็นห่วงเพื่อนของลูกก็ข้ามไปดูที่จุดเกิดเหตุนะฮะฝั่งปอยเปตอาคารที่เกิดเหตุ
ก็ยังไม่เห็นข่าวเพื่อนของลูกสาวเลยฮะว่าเจอหรือยัง
เนี่ยนะคะอย่างที่บอกไว้ก็จะมีหลายตึกอย่างน้อยคือสามตึก แล้วก็จะมีตึกที่มีจุดเชื่อมต่อ
แล้วก็อยู่ใกล้เมืองไทยมากเพราะว่าตรงกันข้ามกับตลาดโรงเกลือและด่านผ่านแดนถาวรบ้านคลองลึก
อรัญญประเทศจังหวัดสระแก้วห่างจากชายแดนไทยกัมพูชาแค่ประมาณ หนึ่งร้อยถึงสองร้อย เมตรเท่านั้น
มาดูตัวอาคารค่ะ อาคารจะสูง สิบเจ็ด ชั้นนะคะ มีทางเชื่อมอยู่ที่ชั้นสอง
เพื่อไปปลอยเปตกาซิโนรีสอร์ท ซึ่งสูงเจ็ดชั้นอย่างที่คุณผู้ชมเห็นภาพค่ะ
ตั้งอยู่บนพื้นที่ประมาณหนึ่งร้อยเจ็ดสิบไร่ ภายในเป็นทั้งพื้นที่บ่อนกาซิโน และเปิดเป็นโรงแรมที่พัก
มีแผนกต้อนรับคอยบริการ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะคะ ชั้นหนึ่งเป็นบ่อนค่ะ เป็นคาสิโนนะคะ
ตามภาพที่คุณผู้ชมเห็นอยู่หน้าจอแบบนี้
ส่วนปอยเปตกาสิโนรีสอร์ทตั้งอยู่บนพื้นที่ประมาณ ยี่สิบเอ็ด ไร่ ภายในเป็นทั้งบ่อนและโรงแรมที่พัก
มีแผนกต้อนรับบริการตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเช่นเดียวกัน ชั้นหนึ่งและสองเป็นบ่อนนะคะ ชั้นที่เหลือจะเป็นห้องพักค่ะ
จากการสอบถามคนที่เคยเข้าไปใช้บริการก็ได้ข้อมูลมาว่า ทั้งอาคารสองแห่งนี้ค่ะที่มีจุดเชื่อมต่อกันเนี่ยนะคะ จะมีทางเข้าออกแค่สามทางเท่านั้น
จุดแรกคือชั้นหนึ่งก็คือเป็นทางเข้าออกสำหรับคนทั่วไป จุดที่สองคือทางเข้าออกด้านหลังค่ะ อันเนี้ยสำหรับพนักงาน
ก็จะอยู่ที่ชั้นหนึ่งเหมือนกัน สุดท้ายคือทางเข้าออกบริเวณทางเชื่อมอาคารที่ชั้นสอง เข้าออกได้เพียงสามทางเท่านั้นนะคะ
ไม่รู้ว่าทางหนีไฟหรือบันไดหนีไฟเขาเป็นแบบไหนยังไงด้วยเนาะต้องรอการตรวจสอบอย่างละเอียดนะครับ คือมีผู้ที่เขาอยู่ในเหตุการณ์
เขาเอาถังดับเพลิงฉีดแต่พนักงานแล้วไฟมันลามขึ้นไปอะ
แต่มีคนตั้งข้อสังเกตนะครับว่าเอ๊ะมันจะเกี่ยวข้องกับโปสเตอร์อันนี้
เหมือนกับจะมีงานใหญ่งานคอนเสิร์ตนะฮะ
แล้วข้อความเนี่ยบอกว่าเผาดาดฟ้า จัดเต็มคืนที่ ยี่สิบเก้า ธันวาคมพร้อมกัน
ขอดูที่เป็นตัวอักษรหน่อยที่เขาเขียนเอาไว้นะฮะ
นี่เป็นภาพของบรรดาศิลปินที่ที่จะมาร่วมงานนี้ฮะ
นี่คนก็บอกเอ๊ะใช่หรือเปล่าเนี่ยเผาดาดฟ้า

เออหรือเขาจัดงานไปหรือยังหรืออะไรยังไงนะครับ
หลายคนก็เลยตั้งคำถามว่าเรื่องของความปลอดภัย
หรือว่าเรื่องของการเตรียมพร้อมเวลาที่มีเหตุการณ์เกิดขึ้นเนี่ย
มีความพร้อมขนาดไหนมันจะซ้ำรอยกับตอน
ซานติก้าผับหรือเปล่า ในฝั่งของเมืองไทยนะ
ช่วงปลายปีเหมือนกันส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่
คืนสามสิบเอ็ดธันวาคมห้าหนึ่งอะ ต่อเนื่อง ค่ะ
เขาดาวน์ปีใหม่หนึ่งมกราคมห้าสองอะจุดพลุหน้าเวทีแล้วก็ปุ้งขึ้นไป
แต่นี่มีคนที่เขาบอกเขาไปเจอว่ามันเริ่มจากแถวบาน้ำที่ชั้นล่าง
ใช่ค่ะส่วนไอ้คำว่าเผาดาดฟ้าจัดเต็มคืนที่ยี่สิบเก้าธันวาคมเนี่ยค่ะ
เหมือนเขาก็จะมีคอนเสิร์ตใช่ไหมคะ

ดาดฟ้าแต่ความหมายที่โพสต์เนี่ยอาจจะหมายถึงว่า

ยังไม่ทันถึงงานคอนเสิร์ตเลย
เดี๋ยวความคืบหน้าเพิ่มเติมเราตรวจสอบให้นะฮะ